สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ เอา เดี๋ยวพี่จะเอ็นไปหาใคร
ไหนลองสดใหม่ให้เยอะเลยสิอาจารย์

โอ้ แข็งแรงมาก จริงๆเอ อ วันนี้อาจารย์ลักษณ์มากับเราด้วยนะคะ นี่ไง ปนมนี่ อะขอ
ต้อนรับอาจารย์ลักษณ์เลยนะครับสวัสดีครับ อาจารย์ลักษณ์ครับ ไม่ไม่ไม่ไม่ ค่ะ
อย่าเรียกอาจารย์พิธีกรน้องใหม่ของไทยรัฐทีวี อ๋อเหรอ
สวัสดีพิธีกรน้องใหม่ของไทยรัฐทีวีฮะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ ครับ มีรายการ ใหม่ชื่อว่ารายการอะไรครับ

นี่ไง เดี๋ยวก่อนนะจำได้หรือเปล่าชื่อรายการตัวเองเนี่ยฮะ

อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
หมอรักเบิก อรุณ เบิก มันต้องเบิกไงเบิก เตรียมจะ มา
ก็เรียกว่าเป็นรายการน้องใหม่แกะกล่องของทางไทยรัฐนะคะ
จะมาแนะนำสิ่งดีเริ่มต้นปีใหม่

อ๋อ คุณคุณ ชัดเจนตรงไปตรงมา

สวัสดีปีใหม่ฮะ สวัสดีปีใหม่นะครับ
ปีใหม่นะครับวันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งมกราคม
คุณจะต้องอวยพรก่อนแล้วฮะอย่างแรก
กุศลที่ได้ไปสร้างพระที่ได้ไปไหว้
มงคลทั้งหลายที่เป็นมหามงคลที่เกิดขึ้น

สา ธุสาธุเพราะฉะนั้น รายการ ใหม่เราเริ่มวันที่ ปีใหม่กันเลย ทีเดียว

ตีห้าห้าสิบถึงหกโมงเช้า

นาทีนี้ทำไมคนจะต้องดูรายการนี้

มดดำต้องการสิ่งที่เป็นมงคลไหม ถูกต้อง

พี่หนุ่มต้องการสิ่งที่ดูแล้วเป็นมงคลตา
ได้ฟังและเป็นมงคลเป็นมงคลหู
แล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลก่อนออกจากบ้านใคร

ชุดไทย อาจารย์ลักษณ์เป็นคนที่ นิ้วยาว เหมือนกันนะต้องแต่งชุดไทย ใส่ชุดไท ย ตามของวัดที่มีคน ว่า รกโห

แล้วในแต่ละวันเนี่ยจะได้มีโอกาสดูดงดูดวง
อาจารย์จะมีเคล็ด ลับใน การเสริม ดวงในแต่ละวันกับเขาบ้างไหม ที่มีสมเด็จพระสังฆราชหลายพระองค์เป็นมหา มงคล อื
เรื่อง ดูดวง เนี่ยนะมัน ก็มี รายการที่ทำอยู่ แล้ว ก็มี ภูเขาสักการะ วัดสระ เกศ ภูเขาทอง วัดที่มี ภูเขากลาง ค่ะ
แต่รายการนี้หลักเลยเอามงคลเลย

คือไม่ต้องใช้วิจารณญาณไม่ต้องมาขึ้นตัวหนังสือว่าโปรดใช้วิจารณญาณ
มันเป็นเรื่องของศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลย
คืออย่างเช่นอะไรบ้างอาจารย์ลองเล่าเอาลงลึกกว่านี้สักหน่อยให้เข้าใจ

นะ อย่างเช่นแบบอย่างว่าเออไปอะไรยังไง
คือรายการนี้เป็นชีวิตของผม
อ้าว รายการ นี้ไม่มี สคริปต์คือยังไง ชีวิตของอาจารย์
รายการนี้ไม่มีโปรดิวเซอร์ที่มามาเป็นต้นเรื่องมาไซโคให้เราพูด

พูดแบบนี้แล้วทำไมถึงมองไปที่แองจี้ฮะ
อ๋อนางทำเองเหรอเขาทำเองเหรอเธอ อาจารย์

อาจารย์อะไรที่อาจารย์เคยทำในช่วงปีใหม่
ตั้งแต่อาจารย์ไม่ดังแล้วมามีชื่อเสียงประสบความเร็จ

วัดไหนที่จะไปไหว้ไหว้ยังไง

ใช่ไปวัดนี้ทำไมเราไป
วิธีการไปถ่ายทำเนี่ยก็ต้องเล่าว่า
เรามาที่วัดนี้ตั้งแต่วัดนี้
ยังไม่ได้โดดเด่นหรือมีชื่อเสียง

ผมก็มาไหว้ตรงนี้และอธิษฐานไว้อย่างไร
ที่จริงแล้วอยากจะให้ขึ้นคำคาโลเกะ

บางทีเนี่ยตัวเองยังไม่ได้ไปไง ครับ

ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานสักการะหลวงพ่อ พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์
ณหลวงพ่อพระศรีศักยมุณี

ก็หมายถึงว่าปกติด้วยชีวิตเร่งรีบของเราในยุคนี้
บางทีการจะไหว้เข้าห้อง พระไหว้พระเป็นชั่วโมงชั่วโมง เออเออเออ

อะแน่นอน ตื่นมาก็ได้ไหว้ไหว้พระเลยอ่า ยก

ยกวัดมาไว้ที่บ้านคุณเลย
เราจะได้อยู่ใกล้กันกับคุณผู้ชมด้วยแบบนี้

ยกไทยรัฐทีวีไปไว้ที่วัดนะ ไม่ใช่

แล้วก็นำสิ่งที่เป็นมงคลมาผ่านรายการ

ได้เห็นเจริญตาเจริญใจ
แล้วแถมเจริญจิตอนุโมทนา

ตอนแรกจะพาไปไหน พาไปไหนบ้างคะ

ตอนแรกเลยนะฮะ ทำไมถึงตอนแรกต้องพาไปศาลหลักเมืองครับ ศาลหลักเมือง

นี่หนุ่มนุ่นมดดำ มดดำ ขอโทษหนุ่มตอนที่อาจารย์

แล้วเฝ้าดูในจอทีวีนะ
ที่มีไอ้หนุ่มคนหนึ่งหน้าตาดี
เล่นมิวสิกเพลงของ

เราน่าจะมีชีวิตที่รุ่งเรืองจะทำไงดี

ไหนก็ไปไหว้สารพระหลักเมือง อ๋อ
ไปคือสารหลักเมือง เพราะคิดว่าเราจะตั้งหลักเราจะทำอะไรในแผ่นดินนี้

เราไม่บอกเจ้าที่ได้ไงบ้านก็มีเจ้าบ้าน
มีสารพระภูมิมีเจ้าที่ใช่ไหม

ถ้าเราจะมาทำมาหากินในประเทศนี้

เราไม่ให้ความสำคัญทันที่เราจะเจริญได้ไงใช่ไหม

หลักเมืองก็คือสารพระหลักเมืองกรุงเทพ
รัชกาลที่หนึ่งก่อนสร้างกรุงรัฐนโกศิลป์ท่านก็สร้าง

เอาแฟนรายการแนะนำตัวอธิษฐานไป

แล้วก็อธิษฐาน ข้าพเจ้า ในรักเลขานิเทศ อ๋ อ

จากนี้เป็นต้นไปในปีสองพันหกสิบ
จะทำอะไรขอให้ตั้งหลักได้

นอกจากที่ข้าพเจ้าขยันแล้วตั้งใจแล้ว
พระหลักเมืองจงประธานพรให้มีหลักแห่งมงคลคุ้มรักษา
เป็นไง เพราะฉะนั้นรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้แล้วเอ้ยวันที่สาม วันที่สองค่ะสองมกราคมพรุ่งนี้
อย่างที่บอกสารหลักเมืองอะบางคนพรุ่งนี้ยังเป็นวันหยุดกันอยู่
ทำไมคนเราจะต้องไปเริ่มต้นชีวิตไปตั้งหลักที่ศาลหลักเมือง
ผมไม่ได้เอาคนอื่นเลยผมเอาตัวเองเลย มดดำอืม
เพราะตัวเราก่อนที่เราจะเราเป็นเด็กบ้านนอกมาจากปาจิบุรีเลยนะ
ลูกชาวนาอะไรเนี่ยเราจะทำอะไรในชีวิตเนี่ย

เรายังไม่ได้ไป วัด ด้วยซ้ำไป คือ เหมือนขอเจ้าของบ้านเจ้าของช่องเขาก่อน
เรามาอยู่กรุงเทพเราเป็นคนโบราณเราอยู่กรุงเทพ
เราควรที่จะทำความรู้จักกับหลักเมืองก่อนไหม
ครับ เออ แล้วเราก็เข้าไปกราบสักการะไปแบบนั่งรถเมล์ไปด้วยนะ

โอ้โหดีจัง เลย น่าดู มากนะครับ เดี๋ยวเรารอ ดู
นี้นะมา สวดไปพร้อมกัน เอางี้ เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมานะฮะ
ปีหมูทองเขาบอกเป็นหมูดุนะปีนี้
หมูเฮงเลยไหมคะ จะเป็นยังไง อะ จะไปดุเดืออะไรเอ ไม่ดู นะ

ดีราศีไหนต้องระวังตัว

เอาแบบท็อปสุดๆและ ระวัง สุด เอาเ อาสามหรือหก
โอเคตามนั้นคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ เทปนี้
โอ้โหคนแชร์กันแบบว่ามหาศาลเลย

ว่าคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์มากนะ

ผมเป็นหมอดูแก่คนหนึ่งที่กำลังจะหมดเวลา
ไม่ไม่เด็กยังชอบคุณอยู่เยอะ
ทำไมอะ เด็ก ยังชอบ รู้

รู้ได้ว่าเด็กชอบนี่คบเด็กเหรอ รู้ ดวง เอ้ยสอง คน อะไรวันนี้

เป็นตลับทองคำนะคุณหนุ่ม ออของขวัญขอบคุณของขวัญปี ใหม่ ถูกต้อง ใช่สิ เขา ตบปากนะไม่ใช่นะ

คุณคุณอย่าวนซ้าย เดี๋ยวต้องวน ขวา รถเม ย์ทำ วนก่อน อย่าเพิ่งทา

วนไว้แล้วอย่าเพิ่งทาวนไว้ก่อน วนไว้ ขวาวนขวา

ไปอะ อ่า อ่าทำนะจะสอนนะ นี่แบบโบราณนะ
วนวนพออะเอามาฝนที่ปลายนิ้ว

โชคลาบเงินทองไหลมาเทมา

ไม่ต้องวนอะไรอุ้ยรุ่นอย่างเราไม่ต้องวนอะไรแล้วเธอ
นี่สีพึ่งเนี่ยสุดยอดสีพึ่ง
เพราะเป็นมหามงคลใช้กันแต่โบราณแก้ปากแตกปากแห้งและเกิดมงคล
แล้วใช้ว่านยาเสน่ห์พวกนี้มีว่านสาวหลง
ดูดู แองจี้ ทำสิดูแองจี้ทำสิ ว่าน พระว่านหลง ไทย เออ ไม่ไม่ไม่ห้า หวาน

อันนี้สุดยอดนะทำจากน้ำมันเด็กย่างนะ

ไม่ใช่ต้องต้องเอามะพร้าวมาเคี่ยวให้แตกเป็นน้ำมันแปดชั่วโมง

สังเกตได้จะมีกลิ่นเป็นเหมือนกับน้ำมันมะพร้าว

ตอนนี้คนไลน์เข้ามาด่าเราแล้วฮะ ว่า
เพราะเขาจะดูดวงหมดแต่มาเล่นอะไรกันอยู่
อยากรู้ ดูดูก็ไปหาซื้อหนังสือของอาจารย์มาดู

มันมัน เออ เดี๋ยวหนังสือเดี๋ยวหนังสือเอา มาเดี๋ยว หนังสือเอามาเหรอลงพิมพ์เหรอไม่มี หนังสือ

หนังสือดวงเนี่ยต้องรอต้นเดือนกุมภาพันธ์

คุณมาขาย ก็ให้คนเขาขายกันก่อน ไม่แต่ว่าต้องขอนิดนึงนะ

ภาพปกติ เหรอฮะ อาจารย์เขาปกติเขาถ่ายมาสวยงาม
อย่างนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่า

ครับ แต่สามราศีที่เราจะมาสรุปในข่าวใส่ไข่เนี่ย

โคตรดี เอาโคตรระวังก่อนนะ โคตรระวังก่อนดีกว่า

ต้อง โคตรระวัง คือน่า ระวัง อะระวัง

ไปพูดน่ากลัวเขาเหมือนก็ขู่ไข้คนเปล่าเนี่ย เดี๋ยวคน

มันไม่ได้มีน่ากลัวมันเป็นจุดเปลี่ยน

ดูจากดาวในหลายปีที่ผ่านมา

รถเมย์เข้าใจไหมเมื่อดาวโคจรวิปริต
ดาวคือตัวแทนของเราอย่างหนุ่ม

มีดาวตัวแทนของราศีก็คือดาวพฤษฎีกับดาวอาทิตย์อย่างนี้

ดาวที่พูดถึงเนี่ยวิปริตเดินหน้าถอยหลังยึกยักษ์

ดังนั้นผมจึงเชื่อมั่นว่าทั้งสิบสองราศี

ฟันธง นี่นี่ไง นี่ไง หมายถึง

สมมุติคุณรอดมาจากปีหกหนึ่งได้

มันไม่ใช่เบามันดีเลย มันดีเล

ถ้ามันจะตายจะเจ๊งบงจะวิบัติ

แต่ก็ถ้าสมมุติสามราศี
ที่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังต้องใช้ชีวิต

ต้องแบบว่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าขยับ
อย่าเพิ่งกลางอะอย่าเพิ่งกลางเยอะ

อะไรคุณหนุ่มรู้ไหม อ้าวเพราะว่า
มัน ไม่มันไม่ได้มันไม่ ได้เคลียร์คัดแบบนั้น ไม่อยากบอก ใครเป็นแบบนั้น

ดาวเสาทัพราศีมันก็มีเรื่องทั้งดีและร้าย

แต่รวมแล้วดีมากกว่าร้ายเข้าใจไหม มันจึงไม่สามารถที่จะ อย่างนี้ได้โอเค
ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นเอาเป็น ราศีเลย คือมันเป็นรายบุคคลนะถูกไหมครับต้องดูกันเป็นรายบุคคลจริงๆแล้ว
เอาเป็นรายราศีเลยดีกว่า อ้าว ราศี เลยถ้าอย่างนั้น
เรามาไล่ทั้งสิบสองราศี สิบสองเลยเหรอ?
ก็ใช่ ไง เออ โดย โดยการนี้ดีกว่าว่าอยากจะถามราศีไหนเอาราศีนั้นขึ้นมาก่อนเลยเพราะอาจารย์ ให้ให้พูด อย่างนี้
นี่ดีไหมเพราะคนจะได้ไม่ต้องมานั่งรอเรียงเป็นราศีถูกต้องไหม
อะพี่ราศีอะไร ของฉันของพี่ไปก่อน คุณผู้ชม เออ ของฉัน
อย่างนั้นไม่ได้นะ เราไม่ไล่หน่อยเหรอเอาเริ่มจากราศีมังกรก่อน ไม่ได้
อันแรก เราไล่ราศีมังกร เอาแรก ราศีมังกรเนี่ยถูกราหูเล็งดวงชะตามาตั้งแต่ปลายปีหกสิบ
แล้วหลังจากวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ดาวราหูก็จะโคจรพ้นจากการเล็ง
ก็แปลว่าต้นปียังอื่นๆยังติดลมอยู่ แต่ในเรือนการงานดาวการงานเริ่มขัดเคลื่อนตั้งแต่ปลายปี
แปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องเก่าเรื่องเก่าอึดอัดติดขัดแต่เรื่องใหม่ก็ดีแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีที่กำลังผ่านไปแล้วขึ้นปีใหม่ และพอหลังจาก ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ดวงก็รุ่งขึ้น ฟันธง เข้าใจไหม เออ เพราะนั้นมันจึงไม่สามารถจะทายว่าเออร้ายดี อ๋อ เหรอ นี่ไงนี่ คือมังกรนะครับราศีมังกร
เพราะมันมีดีมีร้ายอยู่ไงเข้าใจยัง แปลว่าคนเกิดราศีมังกร แต่ว่าก็จะดี จะดีขึ้น
เรื่องเก่าตัดทิ้งจบจากเลิกเปลี่ยนย้ายยุบ เรื่องเก่าตัดทิ้งใส่มิ้งดีกว่า ฮะ
ไปยังไงเนี่ยคอน เซปต์นี้ เรื่องใหม่ ลุยลุกเริ่มต้น รุ่งเรืองฟันธง มิ้งมิ้งแน่นอน นี่ไงมิ้งแน่นอน นั่นคือราศีมังกรผ่านไป
ต่อไปเราตามด้วย ราศี อาจารย์หนูก็ไล่ราศีไม่ราศีกุมไหมคะ อ่าเอาตามสะดวกเลยจ้า
ของชาวราศีกุมคือราหูโคจรเป็นอริแก่ตัวโคจรเป็นอริแก่ตัวเองเขาเรียกตนุอริ
เมื่อตนุเป็นอริเป็นตั้งแต่ปลายปีหกศูนย์และอยู่ถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีหกสอง
แปลว่าอะไรแปลว่าทำอะไรก็ติดขัดติดขัดเพราะตัวเองเองนั่นแหละ
ติดขัดเพราะปัญหาส่วนตัวติดขัดเพราะสุขภาพ
ติดขัดเพราะเงื่อนไขแยะติดขัดเพราะยุ่ง
มันก็เลยไม่สามารถจะเริ่มต้นอะไรได้แต่แต่ต้นปีเป็นไง
เวลานี้ที่ออนแอร์ยังไม่ดีแต่พอผ่านวันที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ยี่สิบสอง
ลาหูยกดีเลย นี่แสดงว่าราหูย้ายยี่สิบสองเหรอคะ
กุมภาพันธ์ลาหูจะย้ายอีกครั้ง มันจะมีข่าวใหญ่เลย
ทั้งประเทศจะต้องจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์รับส่งพระราหู
ปีนี้จึงไม่จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีไงไปรอจัดกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบสอง
เพราะฉะนั้นยี่สิบสอง เลือกตั้งนะ
เรื่องของเขา เขาเลือกตั้งสองวันนะ นะฮะคือโอเคละยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นวันที่หลายๆคนจะต้องเปลี่ยนดวงชะตา
โดยเฉพาะราศีกุมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะมีเอฟเฟค
ถูก ต้อง และและที่สำคัญคือราศีกุมมีข้อโดดเด่นเลย ด้วยครับ
คือ จะมีจุดของความปรารถนาว่าถ้าอยากรวย
ดาวตัวแทนการเงินของชาวราศีกุมโคจรเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากโคนอยู่ในเรือนทั้งเป็นมหาจักรและเกษตร
ในปีสองพันหกสิบสองก็แปลว่ามหาจักรแปลว่าโลดโผนเกษตรแปลว่ามั่นคง
แปลว่าชาวราศีกุมในปีสองพันหกสิบสองถ้าอยากรวยแล้วตั้งเป้าไว้ว่าจะรวย
จะสามารถไปถึงเป้าและฝั่งฝันฟันธง นี่ไง นี่ไงมีนมีน ฟันธง มีนต่อไปเราไปต่อที่ราศีมีนฮะ มีน ราศี
มีนต้องถูกเอาไปหีบไปต่างประเทศก็มี จำได้ไหมมีคดีตรวจสอบวัดอะไรต่างๆนา

ข่าวใส่ไข่ยังมีชีวิตอยู่นะ

รอดแล้ว โอ้ปีนี้ สบายแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันเสร็จไปแล้ว

บางทีก็นึกโมโหนะเข้าใจไหม จริง

จริงแล้วมันเปลี่ยนมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาปีที่ผ่าน

มันยังป่วยใจอยู่ไง มันป่วยใจจึงไม่มีอารมณ์ เออเออ
จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่

ราศีมีนก็เซตใหม่คิดใหม่ทำใหม่ดีแล้วผมจะ

ก็ด่าผมถูกต้องไหมแล้วนี่แก่แล้วนะไม่ใช่คนให้มาใครด่าง่ายๆ
ราศีมีน ตอบ เอ๊ะหนุ่ม เป็นพิธีกรรีบไปไหนเหรอ อ๋ อ ราศี เมษ ฮะ เมษบ้าง ราศี รีบเห รอใช่ไหมอะไรไม่บอกให้ฟังไงเมษ แบบชัดเจน เออ เออ เมษ เออถูกต้อง ราศี แม

มันเป็นปีที่มีดวงแกว่ง

ประเทศนี้จะดูว่าราศีเมษแย่แต่ผมดูว่าดีเหตุผลว่า
หนึ่งก็อะไรก็ตามทีในโลกนี้นะไม่ต้องดูดวงก็ได้
ถ้าอะไรที่มันแย่มาตลอดจำจำไว้มันมีโอกาสจะดี
ถ้าอะไรที่มันดีจำไว้เดี๋ยวมันก็แย่มันเป็นสัจธรรมเลย
และที่สำคัญคือปีสองพันหกสิบสองเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคม
จนถึงวันที่สองมีนาคมดาวพฤษฎีคือดาวดี
โคจรเป็นมรณะกับดวงเมืองก็แปลว่ามันยังไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเด่นชัดนัก
สำหรับคนเกิดราศีเมษแต่พอเลยวันที่สองมีนาคม
ดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวบุญกุศลความดีมงคล
มันโคจรอยู่ในจุดที่ดีเกื้อกูลต่อชาวราศีเมษดี
เข้าใจยังแล้วดีไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภา
หลังยี่สิบห้าพฤษภาดาวพฤษฎีก็โคจรมาอยู่ในมุมมรณะ
อีกถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม

นี่แหละถึงบอกไงว่ามันจะไปบอกว่าดีไม่ดีไม่ได้
ทีนี้มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ที่ตัวเองอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกต

รถเมย์สังเกตไหมว่าคนในประเทศนี้
ชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยเสือผืนหมอนใบ

เป็นคนลากรถบ้างแหบหาบบ้างกุลีบ้างสุดท้ายแล้วตั้งตัวได้

เพราะแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์ใครขยันรวยให้เอาให้จริง
นี่คนเกิดราศีเมษดาวประจำตัวมันจะเป็นดาวแห่งความขยัน
ทีนี้ในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวประจำตัวคุณเกิดราศีเมษเนี่ย
โคจรเดินหน้ายึกยักษ์ถอยหลังยึกยักษ์หยุดนิ่งไม่ไปไหน
เพราะฉะนั้นแปลว่าคนเกิดราศีเมษถือว่าเป็นดวงชะตาเหมือนติดหล่มมา
เป็นเวลาสองปี เพราะฉะนั้นสังเกตไหมสองปีที่ผ่านมา เออเออเออครับ
พี่หนุ่มเคยเห็นผมไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างหรืออะไรไหม

เพราะผมเก็บตัวเพราะให้สัมภาษณ์ไปมันไปทำร้ายใจคน
แต่ปีนี้ผมมั่นใจมากว่าดูดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวคนเกิดราศีเมษ
ตลอดทั้งปีสองพันสิบสองโคจรเดินหน้าไม่มีถอยหลังไม่มีติดลม
วันเคลื่อนชึบสิบห้าวันเคลื่อนชึบแปลว่าอะไรคนเกิดราศีเมษอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามที
ไม่ต้องรอถึงวันที่สามมีนาคมนะลุยรวยลุยสำเร็จฟันธง ดีมาก
ไม่ต้องไป รอ ถึงสามมีนาคมเลย เริ่มเลย พฤษภต่อเลยเหรอฮะให้ทำไปเลย นี่ ถูกต้องเอา ต่อไปพฤษภพฤษภพฤษภ
ต่อเลยต่อเลยคุณอย่าไปขโมยแหวนหมอลักษณ์ถ้าฉันเห็นเธอไปจ้องจ
ผมกำลังมองทำไมทองทั้งตัว นี่นี่ทองทองนี่ก็นาฬิกาก็ทองคำ จ้องไหนลองชูนี่ไง
ไม่ใช่ทองมันพิงโก พิงโกพิงโกแหวนบนทองหมดเลย
จะพูดให้ฟังนะมันไม่ใช่เรื่องเป็นกะคนเราเนี่ยนะ
มันมีองค์ประกอบในมงคลวัตถุไม่ว่าจะเป็นรัตนธาตุหรือโลหะธาตุ
ที่เป็นมงคลอยู่กับตัวเนี่ยนี่ก็มีไหมหัวแหวนก็เป็น ของ มงคลอืม
ทอยทองคำ ให้มันมีมาติดตัวขอให้เป็นของแท้จะ เล็กๆก็ไม่เป็นไร ครับครับอืม
มันเป็นมงคลอย่างหนึ่ง เออพฤษภพฤษภ ราศีพฤษภล่ะ
ก็ชอบเปลี่ยนเรื่องพูดอะ พฤ พฤษภเป็นงี้
พฤศพเนี่ย มันเป็นเวลาที่ดวงชะตาเนี่ย
มีอาการที่เรียกว่าเจอข่าวเคราะห์มาหลายปี
จะดีก็ยังไม่ดีบางคนก็ไปเก็บตัวมดดำจะพูดให้ฟังนะ
คุณหญิงสุดารัฐขออนุญาตเอ่ยนามท่านอยู่ราศีพฤศพ
คุณเฉลิมถ้าอยู่พฤศพเฉลิมอยู่บำรุง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็เหมือนกับต้องเก็บตัวสงบเสงี่ยมอยู่นิ่ง
แต่ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมปีที่ผ่านมาเนี่ย
ดาวพฤษฎีโคจรมะเร็งดวงชะตาของชาวราศีพฤศพ
แสงสว่างของดวงชะตาเริ่มเปิด
ต้นปีสองพันหกสิบสองยิ่งเปิดและเปิดไปจนถึงวันที่สองมีนาคม
แปลว่าจังหวะที่หนึ่ง หกตุลาหกหนึ่ง
ถึงสองตุลาหกสองชาวราศีพฤษภรุ่งโรจน์ฟันธง
แต่พอพ้นวันที่สามมีนาคมไปแล้ว
จนถึงยี่สิบห้าพฤษภามันจะมีเรื่องผิดพลาดมีปัญหา
มีเรื่องอะไรก็ตามทีที่ตัวเราผิดพลาดจะถูกตามเช็คบิน

แล้วดีอ่าไม่ใช่หลังวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมก็กลับมาดี

นั่นแหละ คือ ผ่านไปแล้วห้าราศีเอาแบบสั้นๆ สองช่วง
ถ้าคุณยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมารอหนังสือเดือน
ขอมิถุนก่อนได้ไหม เอาอีกเลย สักราศีหนึ่งนะครึ่งหนึ่งก่อนนะ
เอาครึ่งหนึ่งราศีมิถุนต่อเลยฮะ
ราศีมิถุนเนี่ยในปีที่ผ่านมาถูกดาวเสาเล็งชะตา
แล้วเล็งมาประมาณเกือบสองปีแล้วเวลาดาวเสาเล็งชะตา
มันก็จะมีความทุกข์หนึ่ง เมื่อสองปีที่ผ่านมา
ราศีมิถุนก็ต้องมีเรื่องเลิกกับคนรักมีปัญหาให้กดดันตึงเครียด
แล้วเมื่อประมาณปีเกือบครึ่งที่ผ่านมา
ลาหูก็เข้าเรือนการเงินของชาวราศีมิถุนก็แปลว่ามันมีรายจ่าย
รายจ่ายทั้งรายจ่ายถูกโกงทั้งรายจ่ายที่ต้องเป็นหนี้
พอซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่
ราหูก็จะโคจรเข้าทับราศีมิถุน
ซึ่งปกติแล้วเวลาราหูโคจรทับราศีไหน จะเป็นไงราหูทับจะเป็นไง น่ากลัว โอ้โห
อีกทั้งจันทร์มาทับลักษณ์ท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน ตายโอ้ใช่

ก็ทายอย่างที่พูดเหมือนเมื่อกี้นี่คือตายแต่ผมดูไม่เหมือนคนอื่น
ทับมิถุนแต่อย่าลืมไอ้เสามันเล็งอยู่

พระราหูจรต้องพระเสารา
แปลว่าลาหูจรทัพมิถุนเล็งเสา
สุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่ในชนะสา

มันจะพลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดีถ้ารถเมย

รุ่งโรดมากแต่เป็นองค์ประกอบของเสาราหู

เค นะครับ นะครับ เข้าใจยัง สาธุนะ
พักก่อน เรามาต่อกันที่ราศีของคุณ

โอ้ท่าของคุณนี่ไม่ธรรมดานะ

มันไม่ใช่มัน ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์ ไม่ได้เบาไป

มันต้องมีพลังแบบพลังเบิกอรุณ ไม่ผมกลัวเส้นลงเส้นเลือดจะ
ดูดวงแล้วยังไม่ตาย ไม่ได้ แต่ผมไม่ขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์แล้วนะ โคตรกลัวเลยไม่ เอาเลย นี่ ใครจะขึ้นเครื่องบินกับอาจารย์รักขึ้น ไหมนะผมไม่ขึ้นแล้วนะ ก็ โอ้นะ ไม่ได้อาจารย์เขาต้องอยู่เฝ้าดูก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้อ้าว ทำไมอะทำไมอะ
เออหนุ่มอาจารย์มีดวงว่าดวงอาจารย์เนี่ยพัน พันธุเป็นมรณะคือดวงอาจารย์เนี่ยเป็นดวงชะตาที่จะทำให้เครื่องบินตกคือถ้าดวง ถ้าใน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไปด้วย
พี่หนุ่มว่า ว่าอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยเป็น
มีมีดวงที่ จะตกจาก ที่สูงเออใช่มีดวงมรณะ

คือถ้าเกิดพูดก่อนขึ้นเครื่องพี่ก็จะบอกเออพี่ไม่ไปด้วยอาจารย์ไปแล้ว
เรามาต่อกันเลยดีกว่าก่อนที่เวลาจะหมดแล้วเราจะโดนด่ามากกว่านี้
คนกำลังรอกันต่อคือราศีกรกฎฮะ
ราศีกรกฎใน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าเป็นชาวบ้านคนธรรมดาเนี่ยก็มีเกณฑ์ป่วยเจ็บเรื้อรัง
แล้วก็มีเกณฑ์ที่ย้ายสูญเสียพัดพราก
แต่ถ้าเกิดคนอยู่ในวงการมายาหรือบันเทิงนักการเมือง
หรือคนทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียล
ที่เกี่ยวข้องกับคลื่นสื่ออะไรพวกนี้ดีมาก

ทับมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์

แล้วหลังจากยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ราหูย้ายแล้วราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้าง
คุณอันวิเศษของราหูจะให้คุณกับคนที่ทำงานในวงการมายา
คือ เมื่อไปเป็น ออนไลน์
เมื่อย้ายแล้วจะเป็นเป็นตัวหนุน
คือคืออย่างนี้ ปีสองพันร้อยหกสิบสองเนี่ยอะไรที่ชาวราศีกรกฎทำมาก่อนหน้านี้
แล้วยังไม่ได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ปีสองพันหกสิบสองเนี่ยมันมาหมดเลยดอกผลเงินตาผลประโยชน์รายได้อำนาจบารมี

ใครใครป่วยเจ็บก็จะหายป่วย
ดีดีผมจะหายป่วยแล้ว อาจจะไม่ของเธออาจจะยกเว้น

แล้วคนเกิดราศีกรกฎที่ผ่านมาเนี่ยนะหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นตลอดเลยแอร์ในตลอดเวลาเลย

หนูรู้แล้วพี่ พี่อาจจะได้พรีเซนเตอร์ใหม่เกี่ยวกับแอร์ได้

ต่อไปอีกหนึ่งราศีคือราศี สิงห์สิงห์ของมดดำแล้วราศี

ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสภาพเหมือนกับ
จะดีก็ยังไม่ดีอย่างที่อย่างใจคิด
แล้วดีแป๊บแล้วก็สะดุด
แต่พอเข้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
ราหูซึ่งเป็นตัวแทนของลาบผล
คู่หุ้นส่วนมิตรภาพเนี่ย
จะโคจรจากมุมอับเข้าเป็นมุมที่เป็นลาพะแก่เรือนชะตา

จะเกิดลาบผลความสำเร็จสิ่งที่ไม่คาดคิด
สิ่งที่ไม่ต้องคิดมันก็มาเองแต่เป็นเรื่องดี
เรื่องผลความสุขความรักเงินตรามันมาแบบแปลก
อ๋อเหรอ ไม่ ใช่ มันจะ เป็นปีที่ เอาเอาแล้วจะมีความ รัก
มันจะเป็นปีที่แปลกที่แบบมันมาเอง
แต่ก่อนเราโอ้โหจ้องให้มีจ้องให้เป็น

แล้วอาจารย์ลักษณ์บอกว่าไม่ต้องไปพยายามไปจับจ้องเดี๋ยวมาเอง
คือคุณแม่ถ้าคุณแม่จะเอาคุณแม่แค่ปรบมือเขาก็มาแล้ว
แต่คุณแม่เยอะ ไม่คือถ้าเกิดมาเนี้ยจบๆกันไปผู้ชายโอเคนะ ทำไมใช้ตบมือ
แต่คุณแม่ชอบแบบไปตามตื้อบ้างไปไปบงการชีวิตเขาบ้าง เงียบดูดวง
ราศีสิงห์อีผีบ้า เขาก็เลยแบบรำคาญไงคุณแม่บางที ราศีสิงห์ปรากฏว่าดี
ดี ดีมาก มีอะไรต้องคอยกันหรือแก้หรืออะไรยังไงไหม
ตอนนี้คุณดีแล้วเนี่ยคุณก็มีกำลังใจคุณลุยเลยนะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องก็ลุยทำให้เต็มที่ของหน้าที่ตน
เป็นเจ้าของธุรกิจก็ลุยเลยจะไปกลัวอะไรนะฮะดวงดีแล้ว
ต่อไปราศีอีกหนึ่งราศีเรา
ว่าราศีนี้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วราศีกัน
ราศีกันดีมาคืออย่างนี้เมื่อหลายปีก่อน
คือสักหกเจ็ดปีที่แล้วราศีกันไม่ดีเลย
จนกระทั่งคนเนี่ยพูดว่าย้ายราศีได้ไหมครับ
ใช่ไหมแต่ในประมาณสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยดี
ทีนี้คนก็ตั้งคำถามว่าทำไมอาจารย์ทายว่าดีแล้วยังไม่ดี
แสดงบุญที่ของคุณยังไม่ถึงที่จะให้เกิดผลดี
บางคนเนี่ยแค่ชีวิตรอว่าหมอดูจะทายว่ายังไง

บุญก็ไม่สร้างกระตันยูก็ไม่ทำงานก็ไม่ลุย
แล้วก็รอหมอดูมันทายหรือก็รอเช็คมันจะแม่นไหม
มันไม่มีอะไรหรอกบุญความสำเร็จมันเกิดจากบุญ

เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่อ้าวอย่างนั้นก็ไม่ต้องดูอะไร
เฮ้ยคุณจะได้ระวังเวลาไม่ดีเวลาดีคุณจะได้ลุยเต็มที่
เพราะแปลว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ชาวราศีกัน
ถ้าลุยเต็มที่ทำเต็มที่ดีแน่นอน

เพราะฉะนั้นราศีกันหลังปีใหม่เป็นยังไงฮะ

เพราะดาวพระราชดีโคจรอยู่ในมุม

จะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่เป็นความมั่นคง
เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีเลย อืม นั่นคือราศีกัน
ต่อไปเขาบอกราศีที่น่าจะดีที่สุดของปีนี้ด้วยซ้ำไปคือราศีตุล

เนื่องจากวันหนึ่งดาวประจำตัวของชาวราศีตุล
คือดาวสุกโคจรเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจากคนที่สุด
ดาวสุกก็คือดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมือง
ดาวพฤษฎีโคจรอยู่ในหน้าดวงชะตา

สิ่งที่ทำด้วยความซื่อสัตว์สุจริตบุญกุศลที่ได้สร้าง
มันจะมารวมเป็นกำลังและหนุนเรื่องเงินให้เด่นที่สุดอะไรนะ
เพราะฉะนั้นราศีตุลคุณฟังดีนะครับ
ว่าคุณเป็นราศีที่ดีที่สุดในสิบสองราศี
แปลว่าต้องแพลนชีวิตเลยอะไรที่ยังที่เราทำน้อยไป
ที่มีโอกาสของกำลังสติปัญญาสมองและเวลาลุย

อันนี้เป็นทั้งราศี แล้วก็ลัคนาด้วยป่ะฮะลัคนา

คนอย่างอาจารย์จะไปทำไหมโดยปกติเนี่ย เนี่ยที่ ไม่ทำหรอก

เพราะปกติอาจารย์จะทำไหม ไม่ทำ

เพราะดูแล้วว่าเกิดราศีตุลว่ามันจะดี
เราควรที่จะพลิกผันมาทำให้มันเต็มที่เลย

เลิกแล้วเหนื่อยมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหม เสียหมด

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าหมอลักษณ์เบิกอรุณเนี่ย
เราเจอกันเนี่ยมันทำเพราะเราเกิดราศีตุล
เราเราไม่ใช่เป็นหมอดูแค่ดูให้คุณ

นี่เจ็ดวันเลยป่ะฮะ จันทร์ถึงศุกร์นะ ผมเริ่มแล้ว จันทร์ถึงศุกร์
ผมเริ่มแล้วแล้วคุณที่เกิดราศีตุลเริ่มหรือยัง
ของคุณในรายการมูไนท์ตอนนี้โอ้โห เยอะมาก
คุณพูดหลายรอบมากกันนะเนี่ย เป็นสิบล้านแล้วเนาะ เป็นสิบล้าน ตื่นเต้นมาก ไม่เคยไม่เคยทำ คุณพูดหลายรอบมากนะเนี่ย
ราศีพิจิก เออผมถาม
พิจิกในระยะเวลาสักประมาณสี่ปีมาเนี้ยสามสี่ปีมาเนี้ยลากเลือด
เหนื่อยมากลำบากและเป็นเวลาที่ชาวราศีพิจิก

สามปีที่ผ่านมาผลงานก็ไม่ได้ค่อยได้ออกถูกต้องไหม สอง อืม
เสียคุณแม่เห็นไหมคือนี่คือคนดังนะ
พี่ม้าออนภากฤษฎีก็ต้องเอาตัวเองมาทำงานหนักทั้งที่อายุมากแล้วถูกต้องไหม
มากสิเดินหลังค่อมแล้วด้วย อีบ้า
พี่ม้าไม่อยู่เนี่ยดูสิ ดูดิ คือ
คือว่าเรารู้ว่าเขาเกิดพิจิก พี่ตุ๊กดวงตาก็พิจิกเนี่ยนะนะพี่ม้าเกิด พิจิก

เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยมันพ้นเงากรรมไปสักปีกว่า
แต่มันยังไม่ได้เดินหน้าเพราะดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก
เป็นดาวดวงเดียวกับคนเกิดราศีเมษคือดาวอังคาร
เมื่อปีที่ผ่านมาดาวประจำตัวราศีพิจิกและราศีเมษเนี่ย
ติดลมอยู่ประมาณข้อนปีทำอะไรก็ไม่ขึ้น
แต่ปีสองพันหกสิบสองรุ่งโรดมาก
มีโอกาสรวยตามจ่อตัวมาติดของราศีตุลเลยนะ
รุ่งโรดเจริญรุ่งเรืองเพราะดาวร้ายเสาไฟลาหูไฟ
ตัวเองมีดาวพฤหัสบดีทับตัวเองดีมาก
สุดท้ายราศีธนู
ราศีธนูเนี่ยมีดาวเสาทับราศีอยู่
เพราะฉะนั้นดาวเสาเนี่ยคือดาวโทษทุกข์คือดาววิบากกรรม
คนราศีธนูจะต้องเป็นเวลาแห่งการรับภาระมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีหกสองก็ยังเผชิญอยู่แต่มันมีตัวเปลี่ยนครับ
หลังจากยี่สิบสองกุมภาพันธ์ราหูย้ายเข้าราศีมิถุนมะเร็งธนู
คุณหนุ่มเข้าใจไหม คุณหนุ่มคนเกิดธนูเนี่ย ครับ
เหมือนกับเหมือนกับคนเกิดธนูเนี่ยไปทะเลาะกับเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อใหญ่เลย แต่ในแล้วเราก็คนเกิดราศีธนูก็ตัวระวังตัว
แจกลัวตายกลัวเขายิงกระบาน ถูกต้องเพราะกลัวเจ้าพ่อกลับมาเช็คบิล
แต่ในปีสองพันหกสิบสองเนี่ยราศีธนูก็ไปรู้จักกับนายตำรวจใหญ่
ซึ่งเคยเคยได้มีความ ที่เจ้าพ่อคนนี้กลัวและเกรงใจ ปราบเจ้าพ่อคนนี้
โอ้โหสบายเป็นภาคี ถูกต้อง
มันเป็นอาการอย่างนี้ของคนเกิดธนู
ลาหูยกมิถุนเล็งธนูเจอเสาพีควนะโชคใหญ่ในธนสาพระราหูจรต้องพระเสาราทับธนู
เกิดโชคเกิดโอกาสเกิดความสำเร็จร้ายกลายเป็นดี
แทนที่เจ้าพ่อเคยทะเลาะกับเราเฮ้ยพวกกันเองคนกันเอง
ให้อัวช่วยมั่งมันจะกลายเป็นเรื่อง ดีไปเลย ถูกต้อง กลับมาคบกันเลย
เพราะฉะนั้นราศีธนูถือเป็นราศีที่ดีแต่ต้องหลังวันที่ ยี่สิบ สอง กุมภาพันธ์ยี่สิบสองกุมภา
ควรจะไปร่วมพิธีที่วัดเขาจัดทั่วประเทศ

หรือจะไปไหว้พิธีอาจารย์จะทำพิธีนะส่วนตัวนะ ที่ไหนคะ
รดาศิษย์และสมาชิกแฟนคลับเนี่ยที่ศิวาลัยสถานตรงแยกรัชดาตัดลาดพร้าวเนี่ยวันที่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สี่แยกลาดพร้าวแยกลาดพร้าว
ไปเลย เดี๋ยวเตรียมที่ไว้หนุ่ม ก็มีที่ให้มดเลยมีที่ให้จะกลัวอะไร คน เยอะแยะเลยอะ ไปเลย
มาสิ ยินดีเลยหนุ่ม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลาหนึ่งทุ่ม ไม่มีไปขอนั่งประกบข้างๆอาจารย์เลยนะนะ ไป
วันนั้นมันเป็นวันที่เหมาะกับการทำพิธีบวงสวง

อืม อาจารย์ไปนอนที่นี่บ่อยเหรอ ไม่เคยไปนอนเลย
มีแต่คนจีน เพราะโรงแรมนี้มีเขาคนจองห้องเต็มทุกวันเลย
เธอไม่ได้นอนเป็นโรงแรมคนจีน คนจีนมา

ถ้ามาจากสารอาญาจะเลี้ยวเข้าเส้นรัฐพร้าว
พอเลี้ยวปุ๊บชิดซ้ายเลยเข้าโรงแรมเลย
อยู่ที่หน้าโรงแรมเลยจากศาลอา

เมื่อกี้เรา พูดถึงหนังสือของอาจารย์ลักษณ์กันเยอะแยะมากมายเลยเอ้าโอเค

เราตามดูซิว่าหนังสืออาจารย์ลักษณ์จะเป็นหน้าตาแบบไหน

ที่สำคัญคือจะมาเอามาให้รถเมย์ไว้ประจำรายการเลยว่าวันที่หนึ่งวันที่สิบหกเปิดดูเลย

เดี๋ยวกลับมา วันที่หนึ่งเออ
แล้วคนไปตามอาจารย์กันเยอะมากจริงนะเนี่ย

แล้วแต่ละเดือนเนี่ยนะคะบอกเลยทุกวันที่แบบใกล้ๆวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยจะต้องไปต
ใช่ นี่อาจารย์ ผมถือให้ นะเห็นไหมผมถือให้นะเห็นไหมอาจารย์ ที่เป็นรูปเหมือนเป็นรูปโหนเป็นโหนแบบเนี้ย
มันดูยังไงอาจารย์เมียมีหนังสือออกมาเป็นเล่มแบบนี้

เขาดูอย่างนี้เห็นไหม เขาดูยังไงมันต้องดูยังไง
ลองดูนะเขาดูแบบนี้

กล้องมันต้องจับตรงเข้าไปชัดๆตรงรูปภาพ ดูยังไงอะ กล้องซูม
เข้าไปหน่อยซูมเข้าไปหน่อยกล้องซูมเข้าไปหน่อย เขาเลือกระยะก่อน นี่นี่นี่ อ่าเขาจะดูอย่างนี้ อ่า เออเนี่ย คือมัน เนี่ยเขาก็จะมีตารางอยู่
จะมีตัวเลขอยู่อย่างมุติวันนี้ตอนที่สิบหกมกราคม
มันก็จะมีตามเลขในช่องต่างๆ เหมือนกับอาจารย์นพในไทยรัฐ ไอ้ตัวเลขเนี้ยคนเขาดู ค่ะ
ของการออกหวยในวันนี้เพราะฉะนั้นคนก็จะใช้ไอ้ตำราเล่มนี้เพื่อดูหวย
อืม นี่ไงว่าต้องไปดูเองแล้วว่าเดี๋ยว ต้อง ซื้อ เนี่ยแล้ว สมมติว่าเล่มนี้ใช่ไงไงอีก
ก็ดูดวงเลิกประจำเดือนว่าเออเดือนนี้จะขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่
มันก็จะคำนวณเลิกสำเร็จที่เวลาไปหาหมอดูดูเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะต้องเสียเงินมากอันนี้ไม่ต้องเลย อืม
เล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทดูได้หมดทั้งปีเลิก งามยามดี สุดยอด ดวงเลิกวัน หวยออกหนึ่งแล้ว วันไหนที่เราอยากจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย

อาจารย์แล้วทำไมเลขมันตรงอะคะ ใช่ของอาจารย์แล้วจะบอกว่าคนไปตามดูอาจารย์
อาจารย์ผมถามอย่างนี้นะวันที่แปดกุมภาพันธ์พศสองพัน
สุขขอสี่ดอสามปีคืออะไรขอสี่
วันศุกร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามปีจอ

อาจารย์และวันโลกาวินาศวันอุบาทเลิศล่างเสีย

เปิดดูถ้าวันนี้เป็นวันอุบาทก็อย่าไปเจรจา
อย่าไปนัดเด็กอย่าไปทำอะไรอย่างนี้เข้าใจไหม
สมมุติวันที่สิบแปดกรกฎาคมอย่างนี้ เขาบอกเลยว่า อ่า
เลิกเนี้ยใช้ทำการมงคลได้ดี อ่า
สีอับปรีอับประมงคลสีดำม่วงแก่

มีอัปมงคลสีอัปมงคลไม่มีอัปปี
โอเค เนี่ยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอไปซื้อมาเนี่ย
เราจะรู้ได้เลยว่าวันนี้เราควรจะต้อง
เราจะปลูกบ้านสร้างบ้านลงเสารู้ได้เลย
จะออกรถใหม่จะเจรจาทางธุรกิจ
วันนี้นัดคุยกับคนจีนวันนี้ซื้อขายที่
นี่เลยเปิดดูได้ ทั้ง หรือแม้กระทั่งคุณจะออกจากบ้าน
วันที่หนึ่ง สิบ สิบหก ยี่สิบเนี่ยที่วัน การออก

วันที่ สิบหก มกราคมเดี๋ยวให้เขาอินเสิร์ตภาพว่า

ว่าแปดหนึ่งสี่อะบางคนนะ
กับหกรวมกันมีสองเด่นบนนะ
หรือสองห้าหกอย่างนี้เข้าใจไหม
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนี่ยหมอรักเบิก
อรุณ อ๋ออาจารย์ก็จะมีบอกอย่างนั้นเนาะ

หกสิบสองเนี่ยนะ พระราหูมีประวัติอย่างไรที่อาจารย์บอก
พระราหูจะเป็นพระเจ้าพระองค์หนึ่งต่อจากพระศรีอานนะ

เขียนประวัติการบูชาการศักระพระราหูเนี่ยนะ
เป็นภาพสี่สีทั้งเล่มเลยนะรายละเอียดเจ้าคุณทงชัย

มีคำอธิษฐานเพราะฉะนั้นตอนนี้วางในร้านเซเว่นอีเล
ร้านสะดวกซื้อและแจกเหรียญนี้หนึ่งเหรียญ
กี่บาทเนี่ยอาจารย์หนังสือเล่มหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบเก้า

อันนี้มีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ว่ามีแค่ห้า
พันเล่มเอง อ๋อต้องรีบไปซื้อกันเนาะ
อาจารย์เพราะฉะนั้นราหูคนไปศึกษาราหู

คนที่ดวงกำลังจะดีอย่างที่บอกว่าดวงราหู
ทุกราศีเลย ราหูคือโลภะโทสะโมหะคือลาภผลของคน
ทุกราศีเลยควรจะอ่านและศึกษาก่อน
โอเควันนี้ผมบอกเลยนะผมเพิ่งไปได้ลาหูมาองค์หนึ่ง
ฉันก็ได้ เนี่ยผมก็มาเจอดูสิ
แล้วมึงจะ อาจารย์ลักษณ์ เอาหนังสือที่มีคาถากำกับราหูให้อีก เอาหนังสือ เนาะ
อาจารย์ลักษณ์ก็ให้ราหูฉัน แล้วแล้วเอา เหรียญเอาเหรียญราหูไปอีกเหรียญดีไหมเหรอดี
ผมได้แล้วนะ อันนี้เป็นเหรียญสามกษัตริย์ไม่อยากได้เหรอ
เอาสิครับ เออนะอันนั้นสองกษัตริย์นี่สามกษัตริย์ใช่ไหม
เอาเอา แล้วรถเมล์ไหม มิถุนราหูก็ทับเอาไป เอาค่ะ
ธุไปเลย เฮ้ย อะไรนะอาจารย์ สีพึ่งยังไม่ให้เลยนี่หว่า เอาไหม สีพึ่งต้องด้วย
สุดยอดสีพึ่ง อะในระหว่างที่อาจารย์ลักษณ์ให้ของกันอยู่เนี่ยนะฮะ
คือมาแล้วก็ต้องแจกมดดำไม่เอาคนเดียวถูกไหม เอาเดี๋ยวเอาแต่เราไปดูตัวอย่างเต็มๆกันหน่อยสับสำหรับหมอรักเบิกอรุณ ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวีวัน
ของคุณจะเป็นวันที่ดีๆโชคดีมีมงคลแจ่มใสเบิกบาน มหามงคลสักการะพระนอนอันศักดิ์สิทธิ์วัดโพนามแห่งวัดเป็นมงคลว่าร่มโพร่มไทรวัดอรุณอรุณแปลว่าการเริ่มต้นเหมือนกับเบิกเป็นการเบิกอรุณ
เป็นมหามงคลที่คนไทยควรไปบูชาสการะ
ที่ขึ้นสู่ที่สูงการเดินขึ้นไปสักการะ
ถือว่าเป็นมหามงคลให้ชีวิตสูงขึ้นเจริญขึ้น

กลางกรุงรัตนโกศิลป์สี่แยกถนนรัชดาตัดลาดพร้าว

นี่คือเก้ามหามงคลสถานที่สาธุชนคนไทย
ควรไปบูชาศักระประจำปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไป

อาจารย์จะต้องไปทุกวัดอย่างนี้วันละวัดวันละวัดวัดอย่างเงี้ยเหรอ?
ต้องไปถ่าย ทำทั่ ว ประเทศภาคเหนือตอนon air เนี่ย
ที่อาจารย์เคยไปที่ไหนวัดพระธาตุอริบุญชัย

ลบบุรีไปที่ไหนคือไปทั่วฟ้าเมืองไทยไปหมด
เรียกว่าคนไทยจะได้รู้จักวัดทั่วประเทศก็ครั้งนี้แหละ แล้วอืม

คุณต้องอย่าพลาด เอาไว้ทีหลังเอาเอาที่เราเคยไปในอดีตก่อนทั้งหมดเลย อามสิ
แล้วมันทำไว้ให้ไปไหว้แล้วกลับมาเฮงกลับมาแบบรุ่งโรดกลับมาแล้วโปเชะ
เข้าใจไหม แล้วนั้นทุกวันเนี่ยทุกท่านไม่ต้องไปไหนเลย ฮะ
แค่ตีห้าห้าสิบถึงหกโมงเช้าเฝ้าดูไทยรัฐทีวีนะครับ

ใช่ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คุณผู้ชมค่ะ นี่
ตีห้าห้าสิบถึงหกโมงเช้าเริ่มพรุ่งนี้
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองวันแรกเลยนะคะ อาจารย์

เด็ก มาก อาจารย์ ก็เมื่อ สองปีที่แล้ว
เด็กมาก เลยนะ จะดูดิ เด็กมาก แบบเด็กจริงๆรูป นี้ดูเด็กเด็กมากค่ะเหรอไม่เด็กแล้วแก่
แล้ว พรุ่งนี้เรายังกลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กัน นี้ดูเด็ก

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ก่อนล่ะกันนะครับขอบคุณนะครับ
ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หมอลักษณ์เบิกอรุณ หมอลักษณ์ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับหมอลักษณ์เบิกอรุณ โอเค สวัสดี
ปีใหม่ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป